ช่วงออกพรรษาแน่นอนหลายพื้นที่ก็มีการจัดพิธีตักบาทเทโว
แล้วก็มีวิธีฟ้อนรำหรือว่าจัดเวทีต่าง
จังหวัดเพชรชบุรีเขาก็รำวงดาวกัน
หนุ่มสาวเขาก็รำวงกันสนุกสนานอยู่ดี
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
เกิดพิเรนค่ะไปห้อยโหนบริเวณเชือกที่เขาขึงเสาไว้

ปรากฏว่าเสาไฟประดับเวทีมันล้มลงมา
เนี่ยเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บด้วยนะ
เจ็บห้าคนสองในห้าบาดเจ็บสาหัส
คุณผู้ชมค่ะแล้วคนที่สาหัสเป็นผู้สูงอายุไง
หัวแตกเลือดไหลนองหน้าเวทีแบบนี้ค่ะ
พิเลนอะนะ พิเรนมาก เนี่ย ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
หน้าเวทีเลยนะจุดเกิดเหตุ
หญิงสูงอายุสองคนอาการสาหัสทั้งคู่
แพทย์พยาบาลพร้อมรถกู้ชีพ
โรงพยาบาลบ้านลาดพอมาถึงเนี่ยก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบ้านลาด
หลังจากนั้นส่งต่อไปอีกค่ะไปโรงพยาบาลพระจอมเกล้า
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ทางวัดมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาทเทโวโรหนะ

ในช่วงกลางคืนชาวบ้านเขามีการจัดให้รำวง

แต่ระหว่างที่มีการจัดแสดงจู่เสาไฟประดับเวที
ที่ตั้งอยู่ด้านขวาของเวทีความสูงสักประมาณแปดเมตร
เกิดล้มฟาดลงมาบริเวณหน้าเวที
คนที่ยืนรำวงอยู่จำนวนมาก
บางคนก็ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยนับไปนับมา

คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าสาเหตุ
สาเหตุที่ทำให้เสาเหล็กประดับไฟฟ้าหน้าเวที

นักเต้นก็กำลังทยอยเดินลงจากเวที
ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งค่ะ
อายุสักยี่สิบห้า สามสิบประมาณนี้
กระโดดโหนเชือกขึ้นไป

แล้วทำให้เสามันล้มลงมา
ทับนักแสดงทับนักเต้นแล้วก็ทับคนดู
ได้รับความเสียหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ